คุณผู้ชมฮะเมื่อวานนี้ที่กระบี่นะครับ

เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเป็นสามี
แล้วก็จับภรรยาขังไว้ที่บ้าน
ที่อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นะครับ

พยายามไปพูดจาเจรจากลายเกลี่ย
ปรากฏว่ามีการยิงสวนออกมา
ทำให้ตำรวจแล้วก็ทางผู้ใหญ่บ้านได้รับบาดเจ็บนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา
ตำรวจสพทรายขาวจังหวัดกระบี่
ได้รับแจ้งนะครับว่ารถสายตรวจของสพทรายขาว
ถูกคนร้ายยิงถล่มบนถนนสายพรุใหญ่
เขตเทศบาลตำบลคลองพลอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นะครับ
โดยรถสายตรวจถูกยิงกระจกหน้ารถพลุนเลยนะฮะ
ฝากระโปรงมีรอยกระสุนมากกว่า ยี่สิบ จุด

ห้อน้ำรถแตกกระจกหลังแตกนะครับ
ภายในรถพบผู้บาดเจ็บสามคน
ก็คือหนึ่งเป็นตำรวจนะฮะร้อยตำรวจโททรงฤทธิ์

เป็นรองสารวัตรปราบปรามสพทรายขาว
กระสุนเข้าบริเวณหนกแก้มซ้ายหนึ่งแผล
กลางอกสองแผลเสียเลือดมากอาการสาหัสนะครับ
ส่วนคนที่นั่งข้างและได้รับบาดเจ็บ

คือร้อยตำรวจโทสุทัศน์นวลจันทร์

เป็นรองสาววัดปราบปรามสพทรายขาว
แล้วก็มีรอยกระจกกระเด็นใส่ตามแขนตามขวาตามขานะฮะ ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ

ก็คือผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลคลองพลนะฮะ
ผู้ใหญ่ปรีชาชาวนาอายุห้าสิบสามปี
ซึ่งนั่งอยู่ในรถของตำรวจเหมือนกัน
กระสุนถูกที่แขนขวาของผู้ใหญ่สองนัด
เจ้าหน้าที่เร่งนำตัวคนเจ็บทั้งสามรายส่งโรงพยาบาลคลองท่อม
โดยที่เกิดเหตุไม่พบปลอกกระสุนนะครับ
ส่วนคนก่อเหตุนะครับก็ตรวจสอบทราบว่าขับรถเก่งยี่ห้อนิสสันจุ๊กสีขาว
ทะเบียนกไก่ชชิงนะครับเจ็ดห้าเก้าแปดเพชรบุรี
ทราบชื่อผู้ก่อเหตุก็คือนายเรืองศักดิ์เรือนแก้วอายุ ยี่สิบสาม ปี
เป็นชาวอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
ซึ่งเป็นลูกชายของนักการเมืองท้องถิ่นด้วยนะครับ
หลังก่อเหตุทั้งกักขังภรรยาไว้ที่บ้าน
แล้วก็มีการก่อเหตุกระหน่ำยิงรถตำรวจแล้วนะฮะ
ก็ขับรถหลบหนีมุ่งหน้าไปทางจังหวัดตรัง
ซึ่งในรถของผู้ก่อเหตุก็ยังมีภรรยาแล้วก็มีลูกนั่งไปด้วยนะครับ
จากการสืบสวนทราบนะครับว่านายเรืองศักดิ์ผู้ก่อเหตุ
ทะเลาะกับภรรยาที่เป็นคนจังหวัดกระบี่
ภรรยาก็เลยหนีกลับมาบ้านครับ
ผู้ก่อเหตุจึงขับรถจากอำเภอชะอวดที่นครศรีธรรมราช
มาตามตัวภรรยากลับใช้ปืนข่มขู่บังคับให้ภรรยา
แล้วก็ลูกชายที่เพิ่งคลอดได้สิบวันนะฮะขึ้นรถ

ญาติของฝ่ายภรรยาก็เลยแจ้งให้ตำรวจมาช่วยระงับเหตุ
จนกระทั่งตำรวจมาเจอรถคันนี้ระหว่างทาง
ปรากฏว่าตำรวจสพทรายขาวนะฮะก็ประสานตำรวจจังหวัดใกล้เคียง
ในการช่วยกันสกัดจับนายเรืองศักดิ์
แต่ปรากฏว่ารถของตำรวจสพสายขาวถูกกระหน่ำยิง
นายเรืองศักดิ์กระหน่ำยิงออกมาจนมีตำรวจได้รับบาดเจ็บสองนาย
แล้วก็ทางผู้ใหญ่บ้านได้รับบาดเจ็บไปอีกหนึ่งคนนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันนี้
พนักงานสอบสวนสพทรายขาวเดินทางเข้าสอบปากคำ
นายปรีชาชาวนาซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลคลองพล
ที่ได้รับบาดเจ็บถูกยิงที่แขนเนี่ยนะฮะ
นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลคลองท่อม
ที่ไม่ได้ยิงสวนออกไปเพราะกลัวจะพลาด
เดี๋ยวจะไปโดนคนบนรถของนายเรืองศักดิ
ซึ่งบนรถนายเรืองศักดิ์ก็มีทั้งตัวนายเรืองศักดิ์
มีทั้งภรรยาแล้วก็ลูกน้อยวัยสิบวันเอง

กลัวจะพลาดไปโดนผู้บริสุทธิ์
ลงพื้นที่ในการตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้ง

แต่ว่ายังไม่พบปลอกกระสุนใดทั้งสิ้นนะครับ
ก็ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่า
เป็นปืนที่คนร้ายใช้ก่อเหตุเป็นปืนชนิดใด
ส่วนตัวของนายเรืองศักดิ์เรือนแก้วผู้ก่อเหตุ

กำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติหมายจับ

โดยเฉพาะรองสาววัดปราบปรามของสพ ทรายขาว
ร้อยตำรวจโททรงฤทธิ์หนูสาย

ทำการผ่าหัวกระสุนออกแล้วก็พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ
นี่เป็นเหตุการณ์แรกจริงแล้วมันมีเหตุการณ์ซ้ำซ้อนด้วยนะ
เพราะว่าตำรวจที่ไปสกัดจับรถของนายเรืองศักดิ์เนี่ย
ปรากฏว่าไปพบเจอรถคันหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายกัน

ทำให้บนรถคันนั้นมีผู้บาดเจ็บเหมือนกันนะครับ
ทีนี้ทางผู้บริสุทธิ์เองนะฮะก็ออกมา
บอกว่าจะเรียกร้องขอความเป็นธรรม
เพราะว่าตัวพวกเขาไม่ได้กระทำความผิด
แต่ปรากฏว่าโดนยิงผิด
เป็นความคืบหน้าของเรื่องนี้นะครับ